สุดยอดปรารถนาของคนไทยทั้งประเทศ

ถูกต้องนะครับซึ่งพระสมเด็จจิรดาเนี่ยนะครับ

เยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งคนทั่วไปเนี่ย

เพราะว่าเรามีผู้รู้จริงนะฮะทุกรายละเอียดเลย

แน่นอนครับวันนี้นะครับเราขอต้อนรับนะครับ

มียศอะไรฮะ อ่าสิบเอกครับ
สิบเอกขอโทษนะพี่เปี๊ยกผมได้ยินชื่อพี่เปี๊ยกมานานมาก

รู้จักแต่เปี๊ยกจิรดาเปี๊ยกจิรดาชื่อจริงชื่ออะไรฮะ?

โอเคคุณเปี๊ยกจิรดานะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นฉายาในวงการพระเครื่องนะครับ

เห็นว่าพี่เปี๊ยกเองนะครับได้รับการถ่ายทอด

พ่อเป็นทหารเหมือนกันครับ ตอน เป็นยศอะไรครับ

เล่นหลายสายไหมฮะ เล่นหลายสายครับชุดเบญจทั้งหมดครับ

พระสมเด็จจิรดาเป็นพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์

เป็นพระเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์โดยที่ไม่ต้อง
ผ่านพิธีพุทธาพิเศษโดยพระสงฆ์เลย

แล้วก็ท่านจะอธิษฐานจิต

แล้วก็กดพระสมเด็จจิรดา

เพราะฉะนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่านพิธีพุทธพิเศษต่าง

เห็นเขาบอกว่าทุกครั้งที่พระองค์
ทรงกฎพระด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง

ส่งผลให้มีพุทธคุณลงในพระด้วยนี่จริงหรือเปล่าครับ

แล้วท่านจะมอบให้กับคนที่ทำความดี
แต่ถ้าคนถ้ารู้ว่าเวลา
คนมาขอบางคนก็ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนที่ขอนะครับ

พระปีศูนย์เก้าเนี่ยมวลสารจะเยอะ
ก็มีความอ่อนช้อยนะฮะมีมีบัว

และแน่นอนความพิเศษของสมเด็จจิรดา

มีก้านมะลิ มีเส้นเกษา

เจ็ดสิบหกจังหวัดอยู่ในนี้ทั้งทั้งหมดเลย

คือในนี้เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยนะฮะจะมีเป็นเหมือนแบบผงทองที่อยู่ตามองค์พระเนี่ยนะฮะ
ทองคำ เปลวทองคำเปลวที่ติดพระอย่างเงี้ยนะฮะ ใช่ครับ แล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็นเม็ดแร่เหมือนแบบขาวๆอยู่นี่คืออะไรฮะ
องค์นี้องค์นี้คือในปีเท่าไหร่นะฮะ ศูนย์เก้าแตกต่างกันยังไงพี่ในแต่ละปีศูนย์แป ศูนย์เก้าองค์นี้ปีศูนย์เก้า
คือเปรียบเทียบนะครับ ศูนย์แปด ก็เปรียบเทียบว่าศูนย์แปดคือนิ้วก้อยศูนย์เก้าก็คือนิ้วนาง หนึ่งศูนย์ นิ้วกลาง หนึ่งหนึ่ง อืม นิ้วกลาง ฮะ นิ้วชี้ หนึ่งสองก็นิ้วโป้ง
ทำไมและแตกต่างกันยังไง ต่างกัน พระจะมีความหนาบาง ต่างกันก็คือไล่เลยเปรียบเสมือนว่านิ้วเลยตามนิ้วเลยครับ
แล้วที่นิยมที่สุดคือปีไหน นิยมทั้งหมดแหละครับแต่ทีนี้ว่าเราจะชอบว่าจะชอบหนาหรือบาง
บางองค์หนาแตกต่างกันไป ถ้าบางเนี่ยมวลสารจะเยอะตั้งแต่ปีศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ มวลสารจะเยอะ
นี้ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันใช่ไหมฮะตั้งแต่ปีเอ่อหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งสามนี่แตกต่างกันไหมฮะ อ่าราคาไม่แตกต่างกันครับ
ปีหนึ่งสามแต่แพงกว่าปีศูนย์แปด

แต่นอกจากพระราชทานให้กับบุคคล
ที่เป็นข้าราชบริพารที่ได้ถวายงานพระองค์ท่านแล้วเนี่ย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการที่เก้าเนี่ย
ยังพระราชทานพระสมเด็จจิรดาไปไว้ฐานพระพุทธรูปด้วยใช่ไหมฮะ

ทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัด จะอยู่ที่พระบูชา
องค์ใหญ่แล้วจะมีพระจิตรดาองค์เล็ก

วันนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่จริงแล้วสมเด็จจิรดาเราเราไม่ต้องมาแขวนกันเพราะว่าทุกจังหวัดที่เราอยู่อาศัยกันในพื้นแผ่นดินไทยมีให้กราบไหว้บูชาอยู่แล้ว

พี่เปี๊ยกเคยมีประสบการณ์นะฮะเกี่ยวกับพุทธคุณขององค์พระสมเด็จจิรดาบ้างไหมครับ
เคยเคยช่วยผมตอนที่ว่าผมขับรถแล้วไปผมไปเกิดอุบัติเหตุ

ไปพี่ไปชนตูดรถเขา

แล้วก็ห้อย กลับบ้าน

ลงจากรถมาปุ๊บก็ยกมือ กับพระ อธิษฐาน ว่า

พี่เชื่อว่าเป็นปฏิหารจาก พระสมเด็จจิรดา

ซึ่งเพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ

ก็เคยได้ทำอะไรหลายอย่างนะครับ

อันดับแรกเลยก็ทำหนังสือ

ทำหนังสือเกี่ยวกับองค์พระสมเด็จจิรดานี่ถูกไหมฮะ

แล้วก็ รายได้ทั้งหมดให้กับ

แล้วพระองค์ท่านได้ทอดพระเนธไหมฮะหนังสือเล่มนี้

ในนี้ก็คือจะมีเป็นรวบรวมนะฮะ

เนี่ยนะฮะ แล้วก็มีรายชื่อผู้ที่ได้รับไปด้วย

แสดงว่า เจ้าของคนไหน อยู่ตรงไหนก็จะมีรายชื่อในนี้หมดเลยเนี่ ยฮะดูดิฮะ

ยกเว้นพิมพ์เล็กในนี้ไม่มี

พิมพ์เล็กก็จะเล็กเท่าประมาณข้อนิ้วก้อยเนี่ยครับ

องค์หนึ่งก็ หลายล้านอยู่ครับ

ราคาพิมพ์เล็กเนี่ยก็อยู่ประมาณสี่ สี่ล้านกว่า ถึงห้าล้าน

พิมพ์ใหญ่ก็อยู่ประมาณสูงสุดเลยตอนนี้ก็อยู่ประมาณสองล้านกว่าถึงสามล้าน

เอาละครับท่านผู้ชมฮะและนี่คือเรื่องราวของพระสมเด็จจิรดา
พระที่ในหลวงราชการที่เก้าทรงสร้างด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เปี๊ยกเจรดามากๆครับที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเรา
แล้วก็ได้รู้อีกหนึ่งพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน
ที่ทรงพระเมตตาต่อประสบนิกรชาวไทยขอบพระคุณพี่เปี๊ยกมากๆฮะ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับหรือ
มีของดีทีเด็ดอะไรนะฮะสามารถส่งมามูกับเราได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับ
พบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่มตรงนะฮะคืนนี้เราไปกันก่อนครับ